หนุ่มคนนึงเนี่ยแอบชอบสาวบ้านนี้มานานแล้วตั้งแต่สิบปีก่อน
เทียวรับเทียวคือส่งจดหมายรักมาให้สาวบ้านนี้อย่างต่อเนื่อง
กระทั่งสาวบ้านนี้นะเขาย้ายไปทำงานที่ภูเก็ต
หนุ่มคนนั้นยังตามตื้ออยู่เลยมาที่บ้านนี้เป็นประจำ
ท้ายที่สุดสาวคนนี้กลับมาอยู่บ้านที่ภูเก็ต
หนุ่มคนนี้ยังมาตามตื้อแล้วก็เข้าใจผิด
คิดว่าสาวเนี่ยมีแฟนแล้วหนุ่มคนนี้เลยโมโห
บุกมาทั้งด่าทั้งทอทั้งเครื่องของใส่บ้านหลังนี้นะฮะ ไม่ได้มารบกวนอะไรเลย แต่มันมีคนสร้างที่ มันไม่เท่าเทียมมันเอาเปรียบ มันเอาเปรียบนะมันทำอะไรผมบ้าง คนนี้นั่นอยู่ถิ่นนี้ไม่ว่าถิ่นนี้จะใหญ่ที่ไหนนะ น้อยนะ
นี่แหละฮะหลายครั้งหลายครามีหลายคลิปด้วยนะ
ที่ผู้ชายคนนี้ถูกถ่ายเอาไว้เพราะว่าบุกมาที่บ้านแห่งนี้นะครับ
มาตะโกนด่าด้วยถ้อยคำที่ไม่สุภาพ
หรือบางครั้งนะคุณขี่รถจักรยานจักรยานยนต์เนี่ย
ผ่านมาหน้าบ้านก็มาจอดอยู่หน้าบ้านตรงนี้
แล้วก็ตะโกนด่าบางครั้งนะคุณ
เอาไอ้ก้อนหินเอาไอ้ก้อนลูกแก้วใหญ่เนี่ย
ปลาเข้ามาในบ้านนะฮะเจ้าของบ้านเขาก็เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ
บ้านหลังนี้ที่เสียหายอยู่ริมถนนศรีสุนทรที่ตำบลศรีสุนทร
อำเภอทะลังจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นคลิปเหตุการณ์
แล้วดูลูกแก้วสิคุณลูกบันเริ่มเลยนะ
เห็นที่พื้นแบบนี้นึกว่าเป็นลูกแก้วเม็ดเล็กใช่ไหมคุณ
ไม่ใช่พอเจ้าของบ้านถือขึ้นมาเต็มกำมือ
ใหญ่มากนะฮะเจ้าของเขาเอามาโพสต์ไว้แบบนี้
ว่าถูกคนร้ายถูกผู้ชายปลาลูกแก้วใส่ที่บ้านนะครับ
แล้วก็บ้านหลังนี้เขาไปแจ้งตำรวจแล้วแต่ไม่มีความคืบหน้า
ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับเจ้าของบ้าน
ก็คือคุณพัชรนันเรืองอนันตพัฒน์นะครับเป็นผู้ที่ถ่ายคลิป
เล่าว่าผู้ชายที่ก่อเหตุอายุ ยี่สิบหก ปี

เคยเรียนหนังสือกับหลานสาวของเธอตั้งแต่สมัยปฐม
แอบชอบหลานสาวมีการเขียนจดหมายรักมาหา
แต่ทีนี้ครับหลานสาวไปอยู่กรุงเทพกว่าสิบปีแล้ว
ผู้ชายคนนี้ก็ยังเทียวมามองหน้าร้านหน้าบ้านอยู่
จดหมายรักแบบนี้มาหย่อนอยู่ตลอดเวลานะครับ
หลังจากนั้นหลานสาวอีกคนก็มาขายสาระเป๋าหน้าบ้าน
ผู้ชายคนนี้นะคุณมาเฝ้าเวียนวน
เอาดอกไม้เขียนจดหมายรักมาวางไว้
แล้วหลานสาวคนนี้ก็ไปเรียนต่อที่กรุงเทพ

ตลอดระยะสิบกว่าปีผู้ชายคนนี้เวียนวนอยู่หน้าบ้าน
ก่อความวุ่นวายมาก็หลายครั้ง
มาด่าทอคนในบ้านโดยเฉพาะด่าทอคุณป้าพัชรนันเนี่ย
หาว่าคุณป้าไปกีดกันความรักของเขา
หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้ก็นอกจากด่าด่าไม่พอนะ
ยังเอาท่อนไม้เอาระเบิดปิงปองมาปลาใส่บ้าน
แล้วก็มีการเอามีดมาเครื่องใส่
และท้ายที่สุดเอาไอ้ลูกแก้วเมื่อกี้ลูกใหญ่
เอามาเครื่องใส่ด้วยนะฮะส่วนนี้มีดเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมานะลูกชายของคุณป้าพัชรนันเนี่ย

ผู้ชายที่เป็นผู้ก่อเหตุคงเข้าใจผิด
คิดว่าลูกชายของเธอเป็นคนรักของหลานสาว
ซึ่งจริงก็คือเป็นญาติพี่น้องกัน
หลานสาวเดินทางกลับมาที่ภูเก็ต

ก็ไม่ใช่แฟนของหลานสาวเพราะเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน

นึกว่าหลานสาวที่ตัวเขาตามจีบตามง้อมาสิบกว่าปี
มีชายใหม่แล้วเขาก็เลยยิ่งโมโหนักใหญ่เลยนะฮะ
โอ้โหคุณเรื่องนี้มีคลิปหลักฐานเยอะแยะ
มีไอ้มีดมีไอ้อาวุธมีอะไรต่างที่ปลาเข้าบ้านเยอะแยะเลย
ตำรวจครับตำรวจต้องเร่งแล้วนะนะฮะ
ทีนี้เราไปสอบถามทางสาวสอบสวนสพทหลางที่ภูเก็ตด้วยนะ
ก็เปิดเผยว่าหลังได้รับคำร้องทุกข์
ตำรวจจะทำการสืบสวนสอบสวนติดตามตัวผู้กระทำผิด
มาดำเนินคดีต่อไปนะครับ